คุณผู้ชมคะ ศิลปะการแสดงพื้นบ้านถือเป็นมรดกวัฒนธรรมทางภูมิปัญญาของชาติ
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานเอาไว้นะคะ
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จึงขอนำเสนอการแสดงโนราเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากเหล่าเยาวชนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนด จังหวัดพัทลุง
ผ่านการแสดงที่มีชื่อชุดว่า คีตศิลป์ถิ่นใต้อาลัยพ่อ

โปรดติดตามตอนต่อไป

เมื่อที่ปรกติแล้วพลายไม่ได้
จะฆ่าฆ่าพวกนั้นหลัก

เลว
รักอ๋อ
งาม โอ
งามเอ้ย งามเอ้
กลับไปก่อนที่สุดท้าย
กลับไปก่อนที่สุดท้าย
อาเอยอาพอ อา
ลัย เมื่อสิ้นดวง

ทั่วลา เมื่อ

บารมี เมื่อ

บารมีทั่ว

ทุกพื้นที่ทั่ว

อยู่ดีกินดี

กอยู่ดีกินดี

กรีภูมิพล

เลวาโอ

งามเอ้ย
งามเวอ
อ

ธรรมดา
ธรรมดา
สายฟ้า

ฝน พอ
แผ่นดินสิ้นไป

ฝนสิ้นฟ้า

สิ้นฝนสิ้นฟ้า

ลัย ประเส

ย
ประเสโททุกยา

ดงามสุขส

สร้างชนไทยงดงาม สุขสดใส
ขอเป็นข้ารองบาท นี่แหละถูกชาติไป
ออส่งสู่สวรรคาลัย พอ ในพิมาน
คุณผู้ชมคะสำหรับการแสดงเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือการแสดงที่มีชื่อชุดว่าคีตะสินถิ่นใต้อาลัยพ่อ
จากน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนด จังหวัดพัทลุงค่ะ
การแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือคุณครูนิสารักษ์กำจัดภัยหรือว่าครูต้อยนั่นเอง สวัสดีค่ะ
การแสดงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้คือการรำโนราใช่ไหมคะ โนราใช่
ความพิเศษของการแสดงชุดนี้ค่ะคุณครู

คุณครูมีการแต่งบทกลอนมายังไงบ้าง
ว่าต้องการที่จะถ่ายทอดอะไรออกมาบ้างคะ ค่ะจ
จริงแล้วในการแต่งบทกลอนนั้น

จากสถาบันการศึกษาของจังหวัดพัทลุง
แล้วก็มโนราอาชีพในจังหวัดพัทลุง

แล้วก็ออกแบบการแสดงในชุดนี้ค่ะ

มีการร้องเองด้วยเล่นดนตรีเองด้วยอันนี้คือต้องมีการฝึกซ้อม
ยังไงบ้างคะคุณครูหรือว่าคัดเลือกน้องๆที่จะมาร่วมแสดงยังไง
ช่วงนี้เราก็ฝึกซ้อมขึ้น มาใหม่ โดยคัดเลือกนักเรียนที่ชอบและก็รักการแสดงในการรำโนราค่ะ ค่ะ
ได้เข้ามา ร่วมในการแสดงครั้งนี้ ค่ะ
คือความรู้สึกของนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกมาแสดงในครั้งนี้ค่ะคุณครู
คุณครูด้วยประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเกียรติอย่างสูงค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกจากทางมูลนิธิไทยรัฐให้ได้มาแสดงในครั้งนี้ ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็คงไม่มีโอกาสที่จะมาได้ถวายความรำลึกถึงท่านนะคะ ค่ะ
แล้วสำหรับคุณครูเองเนี่ยค่ะมีความประทับใจอะไรถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าที่คุณครูอยากจะถ่ายทอดอยากจะบอกเราในวันนี้ไหมคะ?
ซึ่งทั้งนักเรียนและทั้งคุณครู เมื่อเรานำไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่เราเนี่ยได้ใช้ในความเป็นอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้เรามีความสุข
นั่นก็เป็นเรื่องราวความประทับใจและการแสดงศิลปะพื้นบ้านทางภาคใต้ของน้องๆ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนดจังหวัดพัทลุง และการแสดงชุดต่อไป
คุณผู้ชมจะได้พบกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านทางภาคเหนือ
ผ่านการฟ้อนรำจากน้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก จังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้น้อมนำเอาพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาถ่ายทอด
ผ่านการแสดงที่มีชื่อชุดว่า ฟ้อนซอถวายอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ขอวันตากายเก้า องค์ภูมิพลพ่อเจ้าตนรุ่ง รัฐา
ทรงเป็นห้อมชัด เจ้าไทยรัฐ เหมินมา
ติ๊บเตพระไทยฮักษา ลงมาโผดพอเฝ้า
กลางใจ ประชาเจ้าไทย เกตเกา ขอเป็นข้าห้อง บาทเจ้า ไป

พระทัย
พระราชทานหลากหลายโครงการใหญ่
น้อยทั่วแคว้นแดนดอยถิ่นบ้านวังเวียงเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาพ่อเจ้า
โครงการฝนหลวงดำริพ่อก่อ
เขา ช่วยเหลือ บรรเทาปัดเป่าทุกภัยพัฒนา
ดินไทยที่ทำกินหับตอนทรงเป็นยอดมอนกษัตริย์
นัก พัฒนา ทรงพระปรีชา นักหนาป่าปานกวีคีตา หลายด้าน
แหมทั้งกีฬายอดนภัทธนาแต่งมาใจ
ตัวโลกเธอ
ไทยพ่อเจ้ารา
เป็นบุญวาสนา
ลูกไทยเกิดมาฝ่ายเฝ้า
ขอเป็นข้า บาทเจ้า ใน
ทุกชาติไป เถิด
ปูนจอมพระไค
แห่ไปตัว
ห้องเนืองนั้นลั่นก้
งขอฮักใจ
อง
ทรงเป็นน้ำของเรา
หมู่ชาวไทยรัก
ต้องล้วนบ้า
คภูมิใจ ที่เกิ

ชาภูมิพล

ทรงเป็นห้องของเรา
คือหมู่เฮา มา
นมา อีกองค์กษั
จักรีวงศา
ทรงราบทับตา

นเปรียบใด พระผู้ทรง

ฟ้า
กาละยา
มนี้ป้อเจ้าส
งพักกายทรง

มากมาย

เจ็ดสิบปีพระเสด็จโมล
งย้อย ทับถอย
คุยคนนะ
ก็เป็น เบา พระ
บุญญา ยิ่งก
อุ่นเข่า บ้
นี้ป้อเฮา สู้
สวรรค์จันแก้วลูกขอทำตาม
มแนวที่พระทรงสอน

ทรงเป็นน้ำของเรา
เหมือน
องค์จากไป
แดนไกล ยังส
คิดไทยหัวใจ
เตี้ยงมัน

คำ

ความดี
ด้วยพระ
กรุณา
เมตตาไมตรี

ทิพย์ กู้ภพชา
ไป นาขอ

หรือผู้ข้า
ก็แล้ว
莫高。
ไทยรัฐน้อมถวาย
ใจใจ พ้น
อาลัยถวาย

ของพระวิญญา

มเกตทองจุงเสด็จ
เข้า จันทรา
เมืองบน
น ขอน้อมจิ
ตอุทิศตัว
โกรธหัวใจ
คนของ
มน้องใหม่ ทรง

ยสู่สวรรค์ใจ

ทรงเป็นน้ำของเรา
ทรงเป็นน้ำของเรา
ทรงเป็นน้ำของเรา
ทรงเป็นน้ำของเรา
ทรงเป็นน้ำของเรา
ทรงเป็นน้ำของเรา

มหาองค์จากไปแดนใจยังสะทิดไทยหัวใจเตียงมัน
กรรมต่อสอนภูมิห่วงแห่งค้ำภักกรรมเป็นกรรมแบ่งปันความดี
ด้วยประกาศหลุงนาเมตตาไม่ดีลุงวันสะทิดนี้กูพบเกิดไปแล้ว
ขอบคุณรัมภาพสุภาคต์ก่อนเนี่ย
มหาองค์จากไปแดนใจยังสะทิดไทยหัวใจเตียงมัน
กรรมต่อสอนภูมิห่วงแดนใจยังสะทิดนี้กูพบเกิดไปแล้ว
ขอเจ้าขอบคุณยังดวงงามเกตเกาจงเสด็จทั้งข้าวจันทะเมืองมือน
ขอร้องจิตอุทิตตัวต่อยหัวใจฮึกป่อย
ขอร้องมองมายสุขภูมิคุ้นคล้ายสุขฝันใจมา

ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฝึกซ้อมอันสวยงามวิจิตรการตา
นั่นก็คือคุณครูจารุณีสุทธิสวรรค์หรือครูแหววค่ะ

ความพิเศษของโชว์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้องการจะถ่ายทอดอะไรออกมาบ้างคะ
ความพิเศษในในการแสดงชุดนี้
เราตั้งใจสร้างสรรค์การแสดงขึ้นมาใหม่
เพื่อน้อมถวายอาลัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่การประพันธ์บทร้องใหม่

แต่เราก็ มีความร่วมสมัยเข้ามา ค่ะ
แล้วทราบมาว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยมี
เผ่าด้วย มีเด็กที่อพยพมาด้วยนะคะค่ะ
รักผืนแผ่นดินไทยมาก โดยที่ตนเองเนี่ย
ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้สมกับที่พระองค์ท่าน
ได้ให้พวกเขาเนี่ยมาพึ่งใต้ร่มพระบารมี
อนใจจากเรื่องแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ทำมาต่อเนื่องตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน
อย่างหนึ่งที่เขามีก็คือความเพียรและความวิริยะอุตสาหะ
แล้วก็สามารถนำไปใช้ในวิชาอื่นๆหรือในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หมดเวลาของรายการพิเศษ การแสดงเทิดพระเกียรติ
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว สวัสดีค่ะ